จะมีอิทธิฤทธิอิทธิเดชขนาดนี้ เรื่องของเรื่องคือเจอหนุ่มคนหนึ่งเพี้ยนอาการหนัก ค่ะ

เกงก็ไม่ใส่ปล่อย ล่อนจ้อนล่อนจ้อนแต่มีอาการประหลาดประหลาดอยู่ดีๆนักข่าวไทยรัฐของเราเหมือนองค์ลงองค์ลงแล้วก็มีการคุยคุยกันไปคุยกันมาที่ตำรวจตามจับคนนี้สุดท้ายมาสยบภายใต้การทำงานของนักข่าวไทยรัฐที
วีจังหวัดตากได้ฮะ ไม่นอน ไม่นอนผู้หมวดไม่นอน ไม่นอน กุญแจมือแล้ว ผู้หมวดไม่นอน เอาหน้าเอาหน้าหน้าเพื่อนอย่าไปยึกยักเราไม่ใส่กางเกงไม่ได้ ไม่ใช่ไงผมทำงาน ถ้าเชื่อองค์เทพศิวะจงฟังเรา

ถ้าเป็นเทพศิวะจริงถ้าไม่ใช่ไม่ฟังเรา

ให้เจ้ามาทำงานแล้วทำไมเจ้าทำตัวอย่างนี้
เรามาทำให้เจ้านิ่งสงบแต่เจ้าไม่ฟังเราเลย
ทำตามเขา ไม่งั้น

ให้เป็นกลางปล่อยจิตให้เป็นกลางปล่อยจิตให้ผ่อนวาง

ดีมาก นี่แหละ
พลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง
คือคนนี้เขาอารวาสคลั่งหนักหนาวิ่งมาจากโรงพยาบาล
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ต้องคุมตัวคุมไม่อยู่ฮะ
คุมไปสะบัดไปคุมไปสะบัดไปแต่ที่ สะบัดไปสะบัด อะไร
ข้างล่างสะบัด ข้างบนก็สะบัดมือข้างล่างก็สะบัดงวงไปด้วย อ๋อ
ไม่รู้จะทำไงคือเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยากใช้ความรุนแรง
แกก็ทำข่าวตามปกติทำข่าวไปทำข่าวมาเฮ้ยอาการไม่น่าไว้วางใจ
เดี๋ยวแกวิ่งเตลิดออกไปจะวุ่นวายกันสุดท้ายแล้วองค์ลงฮะองค์พระศิวะลงพี่วิทยา
พอองค์ลงมาคุยกับพี่ที่อยู่ปลายทางเนี่ยคุยกับคนที่เขามีอาการเพี้ยน
คุยกันรู้เรื่องว่ะเพราะตำรวจเนี่ยคุยกันแทบตายเนี่ยยื้อยุดฉุดกระชากกระถีบ
ตำรวจถีบเจ้าหน้าที่สุดท้ายแล้วเจอพี่วิทยาที่องค์ลงเรียบร้อย
บริกรรมคาถายังไม่ต้องมีคาถาเจรจากันไปหากไม่ยอมหยุดเดี๋ยวฉันจะให้หมดภารกิจบนโลกใบนี้
สุดท้ายแล้วคนที่เขามีอาการประหลาดยอมใส่กางเกงสะบัดมือแล้วใส่กางเกงด้วยตัวเอง
นี่คือความคุ้มคลั่งที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ที่ตกใจไปกว่านั้นคือพี่วิทยามีคาถาและมีคนมีของ
นี่คือเรื่องราวที่ประหลาดนะครับสุดท้ายก็สามารถนำกลับไปส่งโรงพยาบาลมาทางไหนไปทางนั้น
กลับไปที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งฮะ
วิทยาเป็นคนเก่งผม รู้จักน้องมานานแล้ววิทยาเป็นคนที่ส่งข่าวแล้วเป็นข่าวเก่งไหมฮะ
ข่าวรู้เรื่องข่าวดีแต่พี่ไม่เชื่อเลยไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีความสามารถทางนี้ด้วย
คุณต้องลองของเดี๋ยวลองเอาของเข้ามาแล้วเดี๋ยวคุณวิทยาจะเชิญมาที่นี่นะฮะมาปราบกันซะหน่อย
เดี๋ยวจบรายการพี่โทรหาอยากคุยด้วย